ในวันนี้นะคะ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสประมุข
แห่งคริสตจักรโรมันแคทอลิกเสด็จมาถึง
ประเทศไทยแล้วนะคะซึ่งก็มีตัวแทนจาก
รัฐบาลรวมทั้งมีคริสตศาสนิกชนจำนวนมาก
ที่รอต้อนรับค่ะการเสด็จเยือนไทยครั้งนี้เนี่ย
นับว่าเป็นการเสด็จเยือนไทยเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบห้า ปีของประมุขแห่งคริสตจักรโรมัน
แคทอลิกด้วยนะคะไปดูภาพบรรยากาศการเดินทางมาถึงค่ะ
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะคะ
ก็ได้เสด็จถึงท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมืองกรุงเทพด้วย
ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะโดยมีผู้แทนรัฐบาลไทยค่ะ
และก็ผู้แทนจากสภาประมุกบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยค่ะ
นอกจากนี้มีกลุ่มคริสตศาสนิกชนกว่าร้อยคนที่มาโบกธงชาติไทย
และธงนครรัฐวาติกันเฝ้ารับเสด็จที่ห้องโถงภายในอาคารท่าอากาศยานด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ประมุขแห่งนครรัฐวาติกันมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการเสด็จเยือนราชอาณาจักรไทยค่ะ
ทรงมีความยินดีที่ได้เสด็จมาเยือนประเทศไทย ซึ่งเป็นดินแดนที่ผสานรวมกันของหลายเชื้อชาติ หลายวัฒนธรรม
และมีขนบธรรมเนียมประเพณีอันน่าชื่นชม อีกทั้งยังได้ประทานพรแก่ประชาชนและประเทศไทยด้วย
ซึ่งในวันพรุ่งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็มีหมายกำหนดการเสด็จไปยังทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้า
ส่วนช่วงเย็นทรงมีหมายกำหนดการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตค่ะ
ก่อนจะเสด็จเข้าพิธีบูชาขอบพระคุณณสนามสุพัชลาไสย
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น คนนะคะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้เดี๋ยวทางผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็จะมีติดตามบรรยากาศสด ที่พระองค์ได้เสด็จไปเยือนตามสถานที่ต่างๆมาให้ด้วยนะคะ